คือแค้นว่าโดนเพื่อนเนี่ย
ตบหัวมาก่อนแล้วก็ทำยังไง

เอามีดไปฟันเลยฮะ
ถึงแก่ความตายในที่เกิดเหตุใช่ไหมฮะ แต่หลังหลังจากนั้นลุงแสงไป

ที่ฟันกันแล้ว
มากินเหล้า กลับมากินเหล้าเหมือนเดิม นะฮะที่ที่ไม่หนีเพราะอะไรที่ไม่หนีไปไหนเพราะอะไร

ที่ก่อเหตุเอามีดฟันเพื่อนตนเองเนี่ย

เหตุเกิดริมถนนหนองฉางลานสัตว์

ตอนสองทุ่มวันที่สิบห้าเมษายน

เมื่อวานนี้คุณผู้ชมห้าโมงเย็น
ตำรวจสพบางเขาแกรกอำเภอหนองฉาง
ก็ไปคุมตัว ลุงแสงจรูน ผู้ต้องหาที่ก่อเหตุครับ
ไปจับได้ที่บ้านเขาเลยล่ะ ลุงแสงจรูนก็รับสารภาพว่า
ผมเองผมฟันจริงเคยทะเลาะกันมาก่อน
แล้วก็โดนผู้ตายเนี่ยตบหัวมาก่อน แค้นสะสมเรื่อยมาครับ
แล้วก่อนเกิดเหตุผมมานั่งดื่มเหล้าอยู่กับเพื่อนอยู่ริมถนน
จังหวะนั้นเห็นบรรลือมัน ขี่รถผ่านมาพอดีนะขี่สำล้อผ่านมา
นึกถึงความแค้นในอดีตที่สั่งสมมามันหวนกลับคืนมา
ผมก็เลยขี่ตามไปเลยขี่มอเตอร์ไซค์ตามไป
พอขี่ตามไปทันปุ๊บเดินปรีเข้าไปเอาปังตอที่ถือมาเนี่ย
ฟันบรรลือไปสองสามครั้งจนตายเลย
แล้วผมก็ขี่มอเตอร์ไซค์กลับเข้าบ้านนะมานั่งดื่มเหล้าต่อ
ที่ไม่หนีเนี่ยเพราะไม่รู้จะหนีไปไหนแล้ว
หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ก็เลยคุมตัวลุงแสงจรูน